มาดูเด็กนักเรียนน้องกลุ่มนี้กันบ้างดีกว่า

ไปดูเลยว่าน้องกลุ่มนี้เด็กนักเรียนกลุ่มนี้เป็นอย่างไร

ทำไมถึงถามคุณสืบสกุลแบบนี้

แต่เป็นโรงเรียนผู้สูงอายุแห่งแรกในจังหวัดนครปฐมนะครับ
ผู้สูงอายุทั้งหญิงและชายจำนวน สามสิบหก ท่านเนี่ย
สวมใส่ชุดคอกระเช้าผ้าขาวม้าพื้นเมือง
ชุดเดียวกันหมด แบบเดียวกันหมดนะฮะ
มาร่วมเปิดโรงเรียนผู้สูงอายุในตำบลบางรกรรม
ที่ศูนย์พัฒนาคุณภาพชีวิตผู้สูงอายุ
อำเภอบางเลนจังหวัดนครปฐม
โดยพิธีเปิดโรงเรียนผู้สูงอายุในครั้งนี้

พร้อมเข้าร่วมกิจกรรมที่ทางโรงเรียนจัดขึ้น

แต่คราวนี้ก็เป็นน้องผู้สูงอายุ

สวแปลว่าสวยสมวัยสวยหล่อสมวัย
สุขภาพดีสมวัยนะครับ
ก็มีกิจกรรมที่จัดขึ้นที่โรงเรียน
ทั้งเข้าแถวเคารพทงชาติสวดมนต์
ก่อนเข้าห้องเรียนเพื่อคัดกรองเบาหวาน
วัดความดันโลหิตสูงและหัวใจ
ประเมินช่องปากคัดกรองสุขภาวะทางตา
แล้วนี่จะไปไหนกันนะครับรถรับส่งนักเรียน
น่ารัก น่ารักมากนะฮะ

ซึ่งกิจกรรมทั้งหมดนี้จัดขึ้นทุกเช้าของวันพุธ
มีรถสองแถวรถสามล้อแบบเมื่อกี้

ส่วนช่วงเย็นมีบริการส่งนักเรียนกลับบ้านอย่างปลอดภัยด้วยนะจ๊ะ
สำหรับการเปิดโรงเรียนแห่งนี้อยู่ในหลักสูตร
กันล้มกันลืมดีนะคุณ
จัดขึ้นเพื่อส่งเสริมพัฒนาคุณภาพชีวิตของผู้สูงอายุ
ให้เสริมสร้างสุขภาพที่ดีทั้งด้านร่างกายและจิตใจนะครับ
ไม่ให้ท่านท่านล้มนะล้มแล้วทำให้สุขภาพร่างกายเนี่ย

เวลาท่านคนแก่ผู้สูงอายุล้มนะครับ
และการลืมนะฮะก็เป็นการพัฒนาสมองนะครับ
ดังนั้นกิจกรรมเหล่านี้จึงเป็นการสร้างความสำคัญ
เรื่องของคุณค่าทางภูมิปัญญาของผู้สูงอายุ
ที่จะทำให้ท่านนั้นมีสุขภาพจิตที่ดีมีร่างกายสมบูรณ์แข็งแรง
แล้วก็มีอายุยืนด้วยกิจกรรมต่าง
เมื่อกี้นอกจากตรวจเรื่องของช่องปาก
กรองสุขภาวะทางตาคัดกรองภาวะซึมเศร้า
เรื่องของการนอนหลับก็มีนะฮะเรื่องของระบบปัสสาวะ

ผมถึงได้เชิญคุณผู้ชมมาดูน้องโรงเรียนนี้ไง
เป็นผู้สูงอายุที่น่ารักแล้วก็สุขภาพกายและใจแข็งแรง

เพราะว่าอนาคตประเทศไทยก็จะเป็นสังคมผู้สูงอายุ